คลิปนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปเนี้ยเขาตั้งคำถามมาได้ไงอะดิฉันเห็นคลิปแล้วก็งงมาได้ไงอ่
เขาให้รถใหญ่นะคะรถเก๋งรถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสี่ล้อค่ะ
หรือว่ามากกว่าสี่ล้อเนี่ยสามารถวิ่งได้
แต่มอเตอร์ไซค์ค่ะเข้าไปวิ่งก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้ดูเช้านี้ค่ะ
คืออะไรอะมอไซค์วิ่งบนมอเตอร์เวย์

คือมอเตอร์เวย์เนี่ยมันเป็นเส้นทางด่วนที่ไว้ใช้วิ่งระหว่างเมือง
อันนี้น่าจะมุ่งหน้าไปทางชนบุรี

แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเห็นมอเตอร์ไซค์เข้ามาวิ่งแบบนี้
แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาถ่ายไว้เขาเห็นนะคะ
คลิปสั้นมาก เก้า วินาที แต่พฤติกรรมนั้นชัดเจนมากเลยนะคะว่า

ใช่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนถ่ายคลิปเขาก็สงสัยเราก็สงสัย

มอเตอร์ไซค์วิ่งมาบนถนนมอเตอร์เวย์

ได้ด้วยเหรอคำตอบไม่ได้นะคะ

งวดกวดขันให้มากกว่านี้เพื่อความปลอดภัย

ซึ่งถ้าเกิดว่าตามไปดูกฎหมาย
พรบจราจรเนี่ยจะบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์

ซีซีเยอะซีซีน้อยไม่เกี่ยวค่ะ

หรือถนนมอเตอร์เวย์เด็ดขาดนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนก็จะถูกดำเนินคดี
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไม่เกิน